ปฏิเหตุเรื่องนี้นะครับท่านผู้ชมครับเรื่องนี้ก็ถือว่าน่ากลัวเหมือนกัน
ที่นครสวรรค์นะครับสี่แยกในจังหวัดนครสวรรค์รถปาเจโร่คันหนึ่งนะครับ
แหกโค้งพุ่งข้ามสี่แยกแล้วอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยเขาจอดติดไฟแดงกันอยู่
ชนไปห้าคันเสียชีวิตสองศพนะฮะผู้ที่เสียชีวิตคือคนที่มากับปาเจโร่นะครับ
จะเห็นว่าภาพมันเร็วมากนะครับช่วงตรงสี่แยกครับท่านผู้ชมครับเห็นไหมฮะ
มีสองมุมนะฮะภาพเนี่ยอันนี้มุมที่ หลุดโค้งมาก่อนมุมแรกแล้วตรงเนี้ยจุดที่พุ่งเข้ามา
ค่ะ คือกวาดไปเลยนะ ครับ นี่ฮะเนี่ยเหมือนกับเขา พุ่งด้านซ้ายรูดมาเลยอะ
แล้วไปถึงตรงแยกที่เขาติดไฟแดง ไปถึงนู่นนะ
ก็จะเป็นภาพอีกมุมหนึ่งนะฮะเพราะว่ามีกล้องหน้ารถหลายคันที่นี่ฮะ
อันนี้ก็อีกมุมหนึ่งปึ้งมานี่เลย นั่นคนสงสัยขายอะไรอยู่ตามสี่แยกอะ
ถือว่านาทีชีวิตจริงนะคะตรงนั้นน่ะครับ
ซึ่งเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่สี่แยกหน้าค่ายจิรประวัติในอำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์เย็นเมื่อวานนี้เองค่ะ
ครับปาเจโร่คันนี้เนี่ยแหกโค้งมาชนรถที่จอดติดไฟแดงไปห้าคันรวดนะคะ
แล้วบนรถปาเจโร่ก็มีผู้เสียชีวิตติดคาอยู่ที่ซากรถสองคนด้วย
กู้ภัยนำศพออกมาทราบชื่อก็คือนายถาวรโรจนาพรอายุ สี่สิบสี่ ปีเป็นคนขับ
มีนายดำรงโรจนาพรวัยหกสิบห้าปีเป็นคนนั่งเป็นพ่อลูกกันค่ะ
เสียชีวิตทั้งคู่ เขาเป็นเจ้าของกิจการผลิตเฟอร์นิเจอร์ในจังหวัดนครสวรรค์ โอ้โห
ดูสภาพรถไม่เหลือความเป็นรถเลยนะคะเนี่ยอืม
สำหรับรถที่จอดติดไฟแดงที่ถูกชนไปห้าคันเนี่ย
เป็นรถบรรทุกหกล้อหนึ่งคันรถเก๋งสามคัน
แล้วก็รถจักรยานยนต์อีกหนึ่งคันนะคะมีผู้ได้รับบาดเจ็บห้าคน
เจ้าหน้าที่ก็นำส่งโรงพยาบาลเรียบร้อยแล้ว นายสิทธิกรคนขับรถบรรทุกเนี่ย
เล่าให้ฟังว่าตอนนั้นเขาจอดติดไฟแดงอยู่
ข้ามถนนมาเลยค่ะพุ่งเข้ามาชนรถที่กำลังจอดติดไฟแดงอย่างรุนแรง
เขาบอกว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นเร็วมากกว่าเขาจะรู้ตัวอีกทีก็คือได้ยินเสียงดังโครม
สนั่นด้านหน้ารถแล้วอะค่ะ ซึ่งตำรวจตอนนี้ตรวจสอบที่เกิดเหตุ
จากพื้นที่ตะบนหนองปริงตรงนั้นมีคราบน้ำมันเครื่องเป็นทางยาวค่ะ
ก็เลยทำให้รถลื่นพอน้ำมันเครื่องที่มันรั่วออกมาเยอะ
รถก็เลยเสียหลักแล้วก็พุ่งออกมาชนแบบนี้ค่ะ